หน้าหวานสตอเบอรี่เหมือนเดิม
สตอเบอรี่หมูหย่องพริกเผาแบบนี้
แล้วถ้าเกิดใส่มาในซองเครปแบบนี้
จะกินต่อหรือจะพอแค่นี้คะ

คุณสิก็ตรวจอยู่ออกซะบ่อย

พี่เบิร์ตมันคืออะไรอะ
เห็นไหมคุณผู้ชมเหมือนกับกล่องใส่ชุดตรวจ เอ ที เค

แล้วเนี่ยเอามาเป็นซองใส่เครป

คำแรกติดใจคำต่อไปติดโรค

คุณผู้ชมพอคลิปนี้ไม่ใช่คลิปสิมันเป็นภาพนิ่ง
เห็นด้านหน้าด้านหลังของซองใส่เครปแล้ว
แล้วก็ตั้งคำถามแบบนี้ก็ได้เหรอ
แล้วก็เล่าประสบการณ์คือเธอกินเครปเนี่ยเอาจริงนะ
ไปซื้อเครปมาจากร้านหนึ่งรสชาติก็อร่อยก็ดีแหละ
คือกินไปกินไปเยอะแล้วอะเพิ่งมาสังเกตค่ะ
แล้วทีนี้คายทิ้งไม่ทันแล้วไง
โอ้โหแล้วมันใช้งานมาแล้วหรือยังไง
พี่เบิร์ตเป็นไหมคือบางคนเขาบอกว่าเวลาเขาตรวจเสร็จ
เขาก็จะเอาอุปกรณ์ยัดลงไปในกล่องทั้งหมดถูก

แล้วก็เอาปิดฝากล่องแล้วก็ทิ้ง

อย่าถามดิ ทำ
ใช่ไหม แล้วมันก็เลยกลายเป็นคำถามไงว่าอืม
เอ๊ะแล้วอันนี้มันคือเอากล่องที่ใช้งานแล้วหรือยังไง

จะกล่องผลิตเหลือเยอะแหละแล้วก็แบบว่าไม่ได้ไป
ได้เอาไปใส่ โลกสวยป่ะโลกสวยป่ะ ก็
ก็มีคนมาอธิบายแบบนี้นี่น้ำแข็งก็ไปอ่านไปไล่ดูคอมเมนต์แบบมือสั่นเลยนะ
เพราะว่าอยากรู้คือเขาบอกว่าสำหรับคนที่ผลิตพวกบรรจุภัณฑ์ทำอาหาร
คนที่อยู่ทำงานอยู่ในสายงานนี้เขาบอกว่าจริงมันไม่ได้อันตรายอะไร
เพราะว่ากระดาษที่เอามาทำเป็นซองเครปแบบนี้
เขาจะทำลงในกระดาษแผ่นใหญ่ก่อน ทำเป็นแปลนมา
แล้วแทนที่จะเอากระดาษแผ่นใหญ่นั้นเอาไปทิ้ง
เขาก็เอามาตัดเป็นเนี่ยตัดมาเป็นซองใส่เครป
น้ำแข็งอธิบายมาถึงขนาดนี้แล้ว
คือถ้าน้ำแข็งซื้อแล้วได้ได้ซองแบบนี้มา

แต่แค่จะอธิบายให้รู้ว่าข้อสังเกตของเขาพี่เบิร์ต
เลขล็อตมันไม่ได้ตีตัวเลข
แล้วรอยแบบมันไม่มีรอยปั๊มที่แบบรอยเป็นกล่องอะความจริง
คือถ้ากล่องที่เอาไปจัดจำหน่ายเนี่ย
ก็จะมีปั๊มล็อตปั๊มล็อต แต่อันที่เอามาห่อเครปไม่มี ถูกต้อง
มันเป็นกระดาษแบบว่ากว้างปกติเลยเกลี้ยง
ไม่ได้มีแบบรอยพับกล่องยังไม่ได้ขึ้นรูป
รอยปลุอะไรต่างก็ไม่ได้ถูกฉีกออก
ดังนั้นอันนี้ก็เลยบอกให้รู้ว่ามันเป็นกระดาษจากการพิมพ์กล่อง
มันคงไม่ใช่กล่องที่ใช้แล้ว
เออนี่ค่ะซึ่งเอาจริงนะ
แม่ค้าเครปเนี่ยเขาก็มีมาแสดงความคิดเห็นด้วยเหมือนกัน
ว่าซองนี้ปลอดภัยไม่อันตรายแต่คือหลายคนเขาก็บอกว่าเขาก็
ทีนี้เรื่องนี้ค่ะรองอธิบดีกรมอนามัยนะคะ
นายแพทย์เอกชัยเพียรศรีวัชราเนี่ยก็บอกว่า
การที่เอากล่องชุดตรวจโควิดมาใส่อาหารรับประทาน

เพราะว่ากล่องมันไม่ได้ผลิตมาเพื่อใส่อาหารไง
แม้ว่าเครปจะทำแบบโอ้โหทำจากเตาร้อน
ฆ่าเชื้อได้ปรุงสุกใหม่
แต่สารเคมีตกค้างจากกระบวนการผลิตกระดาษหรือว่าหมึกพิมพ์มันมี

ตะกั่วประหลอดแคดเมียม สี สารเคมีต่างๆอะมันอาจจะสะสมแล้วยิ่งพอมาเจอความร้อนอะมันก็อาจจะละลายกินเครปเข้าไปเราไม่ได้กินกล่องเข้าไปถูกต้องค่ะ แต่ไอ้พวกสารเคมีต่างๆที่มันละลายแล้วเข้าสู่ร่างกายของเราอันนี้ก็อาจจะมีผลถ้าเกิดสะ โอ้ นั่นสิ อา